ไม่ได้มีวัสดุก่อสร้างอะไรตกลงมาหรอกนะฮะแต่เป็นเหตุยิงกันนะครับ
เหตุยิงกันหน้าโชว์รูมรถยนต์นะฮะเพราะว่าคนที่ถูกยิงเนี่ย
เป็นช่างของโชว์รูมแห่งนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับเพื่อนที่ซ้อนท้ายมา

แล้วก็มาหลบอยู่ที่หน้าโชว์รูมของตนเอง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อคืนนี้
ตำรวจสนท่าข้ามรับแจ้งเหตุยิงกัน

ที่หน้าโชว์รูมรถยนต์ริมถนนพระรามสองซอยสามสิบห้า
แขวงบางมดเขตจอมทองกรุงเทพนะครับ

ติดกับป้อมรอปภของโชว์รูมมิซูบิชินะฮะ

รายแรกก็คือนายธนกรอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นช่างซ่อมรถภายในโชว์รูมนี่แหละฮะ
คนนี้ถูกยิงที่ต้นขาขวา
นอนรอความช่วยเหลืออยู่ที่ประตูรั้วทางเข้าโชว์รูมนะครับ
โดยนายธนากรยังสามารถสื่อสารพูดคุยได้
ให้ข้อมูลว่าสาเหตุมาจากเรื่องที่ได้
มีการทะเลาะวิวาสกับผู้ก่อเหตุ
เรื่องผู้หญิงฮะจนกระทั่งถูกตามมายิงนะครับ
ไปไม่ไกลนะฮะมีนายเอกราชอายุแค่สิบเก้าปี

เมื่อกี้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันมานะครับ

คนนี้อาการสาหัสรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
นอกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนขนาดจุดสี่ห้า
จำนวนสี่ปลอกหล่นอยู่บนถนนพระรามสอง

ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ

ผมก็ทำหน้าที่รอปภอยู่นั่งอยู่ในป้อมแล้วครับ
เห็นนายธนกรซึ่งก็เป็นช่างของโชว์รูมแห่งนี้นะ

ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาพร้อมเพื่อนอีกคน
ทั้งคู่มีอาการร้อนรนผิดปกตินะครับ
จากนั้นทั้งคู่ก็เดินออกไปบริเวณทางเท้าหน้าโชว์รูม
จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สามถึงสี่ นัด
แล้วก็พบว่าทั้งคู่นอนได้รับบาดเจ็บ
จากการถูกยิงแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
ตอนที่เราเห็นนี่คือมากี่คนที่มายิง

ตอนที่เขามีเขาผมไม่เห็นเลยผมเห็นแต่เขายืนตอนแรกอะ
คนคนที่มาเนี่ยเนี่ยรถคันเนี้ย อ่า
เขาก็ผมรู้จักใช่ไหมฮะกับเด็กที่นี่
ผมก็เลยถามว่ามีปัญหาอะไรกันมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

ก็กลัวเห็นเขามาแหละครับขับรถมอไซค์มา
แล้วเดินไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ย คงจะมีเรื่องกันมาก่อนเพราะเขา
เขาไปไหนมาไม่รู้เขามาเขามาหลบอยู่ตรงนี้แหละครับพี่
รอปภเขาบอกไม่รู้เขาไปมีเรื่องอะไรกัน
ก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะฮะแต่มาไล่ยิงกันตรงนี้แหละครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้ข้อมูลว่าผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ฝั่งคนก่อเหตุมีความขัดแย้งกันในเรื่องชู้สาวครับ
คือแฟนใหม่มายิงแฟนเก่าแฟนใหม่ก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
มายิงแฟนเก่าของฝ่ายสาวก็คือคนเจ็บเนี่ยนะครับ
โดยฝ่ายสืบสวนสนท่าข้ามแล้วก็ฝ่ายสืบสวนนครบานเก้า
พอทราบข้อมูลรู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
กำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ